แต่ว่าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงของสงกรานต้องมีมาตรการนะคะ

ปลอดภัยปลอดแอลกอฮอล์ปลอดแป้งปลอดโบแล้วก็ประหยัดน้ำ

แต่ที่ชัยนาธคุณผู้ชมสงกรานวันแรกเอาละค่ะ
มีสาวโคโยตี้มาเต้นมีพวกให้จับหน้าอกด้วยนะ

แต่ไปดูบรรยากาศก่อนเขาก็มีทั้งหลายรูปแบบนะ

แต่ว่าบรรยากาศสงกรานที่ถนนข้าวโพดตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธเนี่ย
ถือว่าเป็นถนนที่ชื่อดังอีกชื่อหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าข้าวนะคะ
ตั้งแต่บริเวณสามแยกเขื่อนเจ้าพระยาจนถึงสามแยกหนองระแหนะคะ
ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากนะคะทั้งในจังหวัดชายนาฏเอง
รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาเล่นสงกรานจนรถเนี่ยติดแน่นขนาดเลย
ส่วนกลางคืนก็สนุกสนานคึกคักไม่แพ้กันนะคะ
พูดถึงเรื่องการแต่งกายนี่ค่ะวัยรุ่นหลายคนก็ใส่ชุดไทย
นุ่งจงกระเบนห่มสบายมานุ่งผ้าถุงกันมาแล้วแต่สะดวก
ผู้ชายก็สวมเสื้อลายดอกกางเกงขาสั้น
แต่นี่คุณผู้ชมที่เราเบลอภาพก็คือว่ากลุ่มบางกลุ่มเขาแต่งไม่เหมาะสมน่ะ
คือเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยก็อยากแต่งกายให้เรียบร้อยไง
แต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นลักษณะเหมือนขาสั้นจู่สั้นเต๋อเลยนะ
แล้วก็เสื้อกล้ามบ้างเสื้อบางบ้างนะคะแล้วก็เต้นกัน

เออนะคะเปิดเพลงเสียงดังแล้วก็มีเครื่องเสียงจอดกันริมถนนนี่นะคะ
แล้วก็เต้นท่าวาบวิวมีบริการให้จับหน้าอกด้วยเขาว่ามาอย่างนั้นนะ

บอกว่าคือเหมือนกับตามอิสระเสรีเลย
ส่วนตำรวจทหารและฝ่ายปกครองเองก็พยายามช่วยกันจัดระเบียบนะคะ
แล้วก็ดูแลให้การเล่นน้ำที่ถนนข้าวโพดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ก็อย่างว่าแหละคนเล่นกันเป็นหมื่นเป็นพันตำรวจเนี่ย
หลักร้อยหลักพันนายอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
แต่ว่าก็ต้องอาศัยพวกเราภาคประชาชนตักเตือนกันเองหน่อย
ผู้ปกครองอาจจะเตือนลูกหลานที่เขาอาจจะคึกขนอง
อาจจะมองว่าเป็นกิจกรรมเป็นเทศกาลที่สนุก
จนลืมความเหมาะสมและความปลอดภัยนะ